ผู้หญิงคนนี้โดนผีพนันเข้าสิง อืม
เริ่มมาไม่กี่วัน ติดพนันบอลโลกไปสามแสน ใช่ โอ้โห
พนันออนไลน์สุดท้ายไม่มีเงินใช้เขา
ง่ายเนอะ เออสุดท้ายไม่รอดคุณผู้ชมจับได้ทันควัน
ไปดูภาพวงจรปิดในร้านทองก่อนเลยครับ
คือตอนที่เอาทองไปลองตรงหน้ากระจกคนขายยังไม่รู้
ไม่เอาตรงนะดิฉันดูก็ไม่รู้ตอนไหนเอาไปตอนไหน

แล้วด้วยความที่ร้านทองคนเยอะเนอะ คนเยอะมาก

คนเสื้อแดงที่เป็นคนขายยังไม่รู้เลยว่านั่นเอาทองไปแล้ว

เยอะ ลูกค้าเยอะเออมันก็พลุกพล่านอะไรไป แล้วพนักงานก็อาจจะดูแลแบบไม่ทั่ว
ทั่วถึงสุดท้ายไปเลยครับได้ทองไปหนึ่งเส้นน้ำหนักทองสองบาท
ครับคุณผู้ชมร้านทองร้านนี้เขาใหญ่โตโมโหลานนะนะฮะร้านทองชื่อว่า
ห้างทองรุ้งเจริญเยาวราชแต่ว่าอยู่ที่นู่นฮะตะบนหนองขาม
อำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีค่ะนะผู้หญิงคนเมื่อกี้แหละก็ใส่
หน้ากงหน้ากากอนามัยมาเนอะทำทีไปเลือกทงเลือกทอง
ไปขอดูสร้อยทองหน่อยหนักสองบาทขอลองหน่อยนะแต่จังหวะที่ลองไปเดิน
ไปลองตรงกระจกมันก็ไกลตรงคนขายเนอะค่ะลองไปลองมาจังหวะนั้น
คนเดินเข้าเดินออกคนขายก็กำลังชุลมุนกับการที่
คือร้านเนี้ยห้างทองเนี้ยเขากำลังมีโปรโมชั่น เขามีแคมเปญด้วยแน่เลย
เพราะเห็นรถแล้วก็ติดโบอยู่ข้างหน้าร้าน คนก็เลยมาเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเนี่ยพลุกพ่านไปหมดลองไปลองมานู่นออกไปเลยครับ
วิ่งขึ้นไปขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขับออกไปแล้วมันเกิดขึ้นกลางวัน
บ่ายโมง บ่ายโมงนะฮะคนก็พลุกพ่านเต็มไปหมด
คุณผู้ชมเหตุการณ์เมื่อวานนะทีนี้หลังเกิดเหตุตำรวจก็มา
ตำรวจสพหนองขามกระจายกำลังเลยตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เราเคยอ่านข่าวกันปล้นทองคุณไม่ค่อยมีใครจะรอดเนอะ
ใช่ แล้วจับได้เร็วด้วยนะ อืม จับได้ทันที ครึ่งชั่วโมง
จากจุดที่เขาไปป้นทองหรอกใส่ชุดกึ่งชุดนอนมาเนี่ย
ฮูตสีน้ำเงินเนี่ย คนที่ก่อเหตุเนี่ยอายุ ยี่สิบห้า ปีนะสาวเบญจเพสพอดี
ถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ติดพนันบอลออนไลน์ไปเล่นพนันบอลโลก
แทงไปเยอะย้ำนะคุณผู้ชมมันไม่ดีนะการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะ
แต่ผู้หญิงคนนี้เขาบอกเขาแทงไปล่าสุดหนึ่งวันก่อนที่จะมาปล้นทองเนี่ย
เสียพนันบอลโลกไปสามแสน เยอะนะ โอ้ย เล่นเยอะนะ
แล้วก็บอกว่าไม่รู้จะหาเงินจากไหนไปใช้หนี้เขาสุดท้ายตัดสินใจคือแบบเหมือนหน้ามืดเนอะ
อารมณ์ชั่ววูบเออไปไปชิงทองแล้วกันนะสุดท้ายก็เนี่ยฮะโดนข้อหาไป
ข้อหาวิ่งราวทรัพย์ไปไปไม่รอดนะฮะคุณผู้ชม